เย็นไทยรัฐวันนี้เราเริ่มที่ข่าวดีกันก่อนนะคะ
เพราะว่าประสบกรณิกรทั่วไทยค่ะก็ร่วมกันทำความดี
ทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติน้อมถวายเป็นพระราชกุศล
แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
จุดแรกที่ไปดูกันก่อนคือที่นี่เลยนะคะชนบุรีค่ะ
สาราประชาคมอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
ข้าราชการนิสิตนักศึกษาและประชาชน
ได้ร่วมพิธีอุปสมบทหมู่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
ก็มีผู้เข้าร่วมอุปสมบทในครั้งนี้
รวมทั้งสิ้นคือ หกสิบเก้า รูปค่ะ
ส่วนคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนทองผาภูมิวิทยาในอำเภอทองผาภูมิ
จังหวัดกาญจนบุรีได้ร่วมกันทำพิธีถวายราชสดุดี
หน้าพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่สิบ
เพื่อร่วมในโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยม สิบสอง ประการ
นอกจากนี้มีการจัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ
บริเวณหอประชุมโรงเรียนทองผาภูมิวิทยาด้วยนะคะ
โดยมีสามเณรเข้าร่วมบรรพชาถึง สามสิบห้า รูปค่ะ
ส่วนที่วิหารวัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวงในอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
มีข้าราชการพ่อค้าประชาชนและพุทธศาสนิกชน
ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโพธิพระพุทธรูปสำคัญ
เพื่อเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่สิบ
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพยาวนะคะคุณณรงค์ศักดิ์โอสธนากร
ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันค่ะ
ปลูกต้นรวงพึ่งซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบ
บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดพยาวซึ่งต้นรวงพึ่งเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มมีสีเหลืองให้เห็นแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นสีประจำวันพระราชสมภพแล้วก็ผลิดอกช่วงวันพระราชสมภพพอดี
พร้อมมอบให้กับนายอำเภอนำไปปลูกบริเวณที่ว่าการอำเภอทั้งเก้าอำเภอด้วย
ส่วนที่ลานน้ำผู้พญานาคเขตเทศบาลเมืองจังหวัดน้องคาย
ตัวแทนจากทุกหน่วยงานประชาชนและจิตอาสา
โดยแบ่งเป็นสายการทำงาน สี่ สายนะคะ ทั่วเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
ทั้งมีการเก็บกวาดขยะล้างถนนตัดแต่งต้นไม้เพื่อให้บ้านเมืองสะอาดและสวยงามค่ะ
ที่กาลสินนะคะบริเวณบึงอร่ามในอำเภอยางตลาด
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
มาร่วมกิจกรรมอบจรวมใจปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ
โดยนำต้นกล้าพันไม้หลายชนิดมาปลูกนะคะ เช่น ต้นไม้ยางนา ต้นราชพฤกษ์ ต้นขี้เหล็ก ค่ะ
และต้นมะขามรวมแล้วกว่า ห้าร้อย ต้น ห้าร้อย ต้นนี้ปลูกในพื้นที่ทั้งหมด สี่ ไร่ค่ะ
ส่วนที่บริเวณห้วยขนางภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ
ข้าราชการภาคเอกชนและก็ประชาชนได้ร่วมกิจกรรมทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะเฉลิมพระเกียรติ
โดยเฉพาะการกำจัดผักตบชวาแล้วก็ขุดลอกลำห้วยขนางเพื่อเปิดช่องทางน้ำให้น้ำระบายแล้วก็ไหลสู่แม่น้ำชีได้อย่างสะดวกในช่วงฤดูฝนแบบนี้
เป็นการช่วยป้องกันน้ำท่วมได้อีกทางหนึ่งด้วย
ส่วนที่สมุทรปราการที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปูเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินีมีการก็ตำรวจน้ำตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพร้อมชาวบ้านเป็นชาวต่างชาติจิตอาสาต่างๆกว่า หกร้อย คนค่ะ
ร่วมการปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติฟื้นฟูป่าชายเลนป้องกันคลื่นกัดเซาะชายฝั่ง
นอกจากนี้โรงเรียนนายเรือนำทหารเรือแล้วก็นักศึกษาวิชาทหารร่วมบำเพ็ญประโยชน์
ทำความสะอาดภายในวัดบางนางเกรงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
ที่โรงเรียนวัดดอนตะไลอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทคณะครูนักเรียนจัดกิจกรรมแปลอักษรเป็นเลขไทย
ก็คือเลขสิบหมายถึงรัชกาลที่สิบล้อมรอบด้วยรูปหัวใจแล้วก็กล่าวคำปฏิญาณ
เพื่อแสดงพลังแห่งความจงรักภักดีในหลวงรัชกาลที่สิบ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ